เขาบอกว่าแห่นาคโหดเนี่ยเขาบอกไม่โหดเท่าที่นี่
ชัยภูมิค่ะ ใครกล้าท้ามาขอให้มาเข้าชิงท้าแข่งกันเลยนะคะ
ที่ชัยภูมิชาวบ้านเขาสืบสารตำนานแห่หน้าโหดประจำหมู่บ้านโนนสลาว
โหดแบบไหนไปดูกันหน่อยค่ะ
โอ้โหนาคนี่ตัวลอยเลยอะคุณ ไหวไหมไม่ได้ดีใจนะ
เพราะว่าโดนโยน แต่เขาเป็นประเพณีนะ
เขาบอกว่าเป็นที่เดียวในโลกเลยนะแห่นาคโหดแบบนี้นะครับ
ใช่ค่ะคือมีทั้งการเขย่าโยกแล้วก็โยนนะคะ
นั่งอยู่บนเสลี่ยงหามจนหัวสั่นหัวคลอนค่ะ
บางคนเนี่ยถ้ามือไม่เหนียวพอนี่ร่วงกระแทกพื้นเลยนะ
เมื่อวานนี้นายนรงวุ่นซิ้วผู้ว่าราชการจังหวัดชายภูมิ
เขาเดินทางไปเป็นประธานพิธีแห่นาคโหด
ที่บ้านโนนสลาวตำบลหนองตุมอำเภอภูเขียวนี่แหละค่ะ
คือจริงแล้วพิธีนี้เนี่ยเป็นความเชื่อมาตั้งแต่สมัยโบราณนะคะว่า
ถ้าใครมีลูกชายต้องได้บวชแทนค่าน้ำนมให้แม่
หากแม่ตายก็จะได้เกาะชายผ้าเหลืองลูกชายขึ้นสวรรค์

เพราะว่าแสดงถึงความเป็นลูกผู้ชาย
แล้วเขาบอกว่าก่อนที่คนจะเข้าสู่ใต้ร่มกาสาวพัฒน์
หรือว่าจะบวชเป็นพระ
เหมือนมีอุปสรรคมีมารมาขัดขวางมีมารผจญ
ต้องผ่านอุปสรรคต่างไปให้ได้ก่อน
ถึงจะไปบวชเป็นพระได้เนี่ยนะครับ

พิธีกรรมนี้เนี่ยเริ่มมาปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ค่ะ
เริ่มจากใครรู้ไหมนักเลงไง

เริ่มจากนักเลงในหมู่บ้านสามคน
นายโอดขวัญกล้านายสวัยขวัญมาแล้วก็นายนิรันดิ์ขวัญยืนค่ะ
เขาเข้าพิธีบรรพชาอุปสมบท
ทีนี้ช่วงแห่นาคบอกลูกน้องบอกโยนเสลี่ยงหามแรงเลย
นี่แหละเป็นสามคนแรกที่ฉีกตำนานแห่นาค
แห่รอบหมู่บ้านโนนสลาวสองกิโลเมตรค่ะ
ปัจจุบันนายสวัยขวัญมาเนี่ยอายุหกสิบเก้าปีแล้วนะ

ส่วนอีกสองคนนายโอดขวัญกล้ากับนายนิรันดิขวัญยืนเนี่ย

นายสวัยบอกว่าการบวชยุคนั้นบวชทดแทนค่าน้ำนมจริง

พ่อกับแม่เนี่ยจะเอาไปฝากไว้ตั้งแต่เดือนสี่ถึงเดือนหกเลย
แล้วก็นี่คือยังไม่บวชนะไปฝากไว้ก่อนกับเจ้าอาวาส

ทีนี้ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ มีนาคบวชรวมกัน ยี่สิบเอ็ด คนเข้าจำพรรษาทั้งหมด
ทุกวันนี้หาคนบวชเข้าพรรษายากขึ้นทุกวันแล้วค่ะ
ปีนี้เนี่ยมีหน้าอุปสมบทแค่เจ็ดคนเท่านั้นเอง

ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้บวชรวมกันทั้งตำบลหนองตูมกันไปเลย

สืบสารตำนานแห่หน้าโหดต่อไปด้วยเนี่ย